การล็อกดาวน์สิบสี่วันคือในช่วงเวลาแบบนี้มันเป็นสิ่งที่ต้องมีแหละค่ะ
แต่ว่ารัฐต้องคิดมาตรการให้รอบคอบคือคุณต้องล็อกดาวน์แล้วมันต้องจบเลย
แล้วคุณก็ต้องมีมาตรการเยียวยาถ้าทำแบบนี้ แล้วไม่เยียวยาผู้คนมันไม่จบหรอกค่ะ
ส่วนดีก็คือดี ที่ ไม่ได้แพร่เชื้อถ้าไม่ดีก็คือมันจะมีอะไรที่มาเยียวยาประชาชนหรือเปล่า
ดีนะลูก เชื้อมันจะได้ไม่ต้องระบาด

นี้นะครับแน่นอนฮะเรื่องที่ต้องพูดถึงเป็นเรื่องแรกก็คือล็อกดาวน์
วันนี้ออกมาประกาศชัดเจนนะคะว่าพื้นที่จังหวัดบางจังหวัดนะคะต้องคุมเข้มล็อกดาวน์
ก็จะมีมาตรการต่างทั้งเรื่องของการเดินทางออกนอกบ้านในเวลาจำกัด
รวมไปถึงอื่นด้วยเหมือนกันเป็นเรื่องที่วันนี้เราติดตามกันอยู่
ส่วนข้อมูลเบื้องต้นของคุณผู้ชมค่ะเรามีรายละเอียดมาอัปเดตกันให้ทราบนะคะหลังจากที่พูดกันมาตั้งแต่เมื่อวาน
ตกลงจะล็อกไม่ล็อกยังไงจะส่งผลกระทบอย่างไรบ้างหรือเปล่านะ
นะคะเพราะเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมมันส่งผลกระทบต่อประชาชนหลายคน
ใช่ครับหลายคนเป็นกังวลเพราะว่าตัวเลขของผู้ติดเชื้อ
วันนี้ก็เก้าพันกว่าคุณชนะ เยอะเลยล่ะ
เมื่อวานว่าเยอะแล้ววันนี้เยอะกว่า
พอผู้ติดเชื้อเยอะขนาดนี้ล็อกดาวน์กันหน่อยไหม
เผื่อว่าจะสามารถบริหารจัดการตัวเลขของผู้ป่วยให้ลดลงได้
วันนี้นายกรัฐมนตรีก็เลยเป็นประธานการประชุมสบคชุดใหญ่
ผ่านการประชุมทางไกล video conference นะคะ
ก็เห็นชอบให้ล็อกดาวน์สิบสี่วัน
ตั้งเป้าเอาไว้เลยค่ะว่าจะลดจำนวนผู้ป่วย
ที่มีเกือบหมื่นลดลงให้ได้ภายใน สองถึงสี่ สัปดาห์
โดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงหกจังหวัด

คือหลักนะครับเขาต้องการที่จะสกัดกั้นการเดินทาง

แล้วก็จะกลับไปทบทวนแผนทั้งหมด
ที่ต้องปรับเปลี่ยนให้มันทันต่อสถานการณ์ครับคุณชิสาครับ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมส่วนรายละเอียดมาตรการเป็นยังไง
ตอนนี้เราก็รอฟังจากทางสบคที่จะแถลงตอนสี่โมงเย็นวันนี้ด้วยเช่นเดียวกัน
ก็คือช่วงเวลารายการของเราเลยครับ

ช่วงหนึ่งเนี่ยนายกรัฐมนตรีก็ประกาศว่าจะไม่รับเงินเดือนสามเดือน
เพื่อใช้เป็นประโยชน์สำหรับการแก้สถานการณ์โควิด

แล้วก็เงินเดือนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

รัฐมนตรีนะครับหรือว่าคอรมอนะครับก็ทยอยรับลูกนะ ค่ะ
ก็ออกมาประกาศเหมือนกันนะครับว่าจะไม่ขอรับเงิน
เดือนสามเดือนตามนายกรัฐมนตรีเพื่อช่วยกันแก้ปัญหา
สถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับแล้วก็เราดู Express News ไปกันเมื่อ
สักครู่เนี่ยคุณผู้ชมฮะก็นายกอบจก็คือนายกเล็ก
ตามจังหวัดต่างนะเขาก็เริ่มจะมีการรับลูก
เหมือนกันว่าจะไม่รับเงินเดือนสามเดือนเหมือนกัน มันเป็น
สองมุมเหมือนกันนะมุมนึงเนี่ยดิฉันเข้าใจว่า
ราชการอยากจะทำเพื่อประชาชนทำอะไรได้แบ่งเบา
อะไรได้อยากจะช่วยเหลือแต่ว่าขณะเดียวกันดิฉันก็
ไม่แน่ใจว่าการใช้วิธีการนี้จะส่งผลดีมากน้อย
ขนาดไหนครับซึ่งก็แน่นอนล่ะค่ะก็คงต้องติดตามกัน
ต่อไปในเรื่องของมาตรการนี้เดี๋ยวติดตามในสี่โมงเย็น
คาดว่าน่าจะมีความคืบหน้ากันด้วยนะคะ
คุณผู้ชมค่ะอย่าเพิ่งลุกไปไหนอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่อง
ดูก่อนค่ะเรายังมีเรื่องราวดีที่น่า
สนใจฝากคุณผู้ชมอยู่กับช่วงหน้านะคะจะเป็นอะไร
ติดตามกันในคู่กัดสะบัดข่าว

ครับผมเรื่องราวของข่าวสารเราก็ต้องติดตามกัน
ผมย้ำตรงนี้นะเดี๋ยวจะมีการแถลงสดนะ

คุณชิสาคุณดูแล้วคุณต้องรู้สึกแบบบีบหัวใจนะ

ลูกเรายิ่งเป็นทารกตัวแดงอยู่เลยเนี่ย
ถ้าป่วยโควิดขึ้นมาเนี่ยโอ้โหมันทุกข์ใจนะ

ลูกอายุแค่ยี่สิบเจ็ดวันเพิ่งคลอดออกมานะคะ
แต่ว่าติดโควิดแล้วก็ต้องอุ้มจากอกแม่นี่นะคะ
ส่งให้พยาบาลไปดูแลแม่เองจะไปด้วยก็ไม่ได้เหมือนกัน
เรื่องนี้ความคืบหน้าเป็นยังไงรายละเอียดเป็นแบบไหนนะ

อ้าวได้เห็นแค่นี้ก็สะเทือนใจแล้วนะ
คือเด็กขนาดนี้ยังต้องกินนมจากแม่อยู่

นะคะแต่แบบนี้เกิดเหตุการณ์ขึ้นมา

คนที่มีลูกเองเชื่อว่าดูแล้วก็บีบหัวใจเหลือเกิน
เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลศรีคิ้ว

ที่ตำบลหนองย่าขาวอำเภอศรีคิ้ว
จังหวัดนครราชศรีมาเพื่อไปที่โรงพยาบาลศรีคิว

คือยังตัวเด็กอ่อนอยู่เลยอะค่ะ
ทีนี้บ้านหลังนี้นะเขาก็ต้องมีการล้อมเชือกกั้นพื้นที่เอาไว้นะ
เป็นแบบเหมือนพื้นที่ที่ห่วงห้ามพื้นที่ที่ป้องกันคนนอกเข้าอะค่ะ
แล้วก็ให้ญาตินำสิ่งของเครื่องใช้สำหรับเด็กอ่อนมามอบให้กับเจ้าหน้าที่
ส่วนผู้เป็นแม่เนี่ยคุณพี่เนี่ยก็ต้องอุ้มลูกน้อย
แล้วก็ส่งให้กับเจ้าหน้าที่พูดง่ายว่าเหมือนพรากจากอกอะค่ะ

ส่วนคนในบ้านก็ต้องกักตัวอยู่อย่างนี้

ก็ติดมาจากยายนั่นแหละครับที่ทำหน้าที่ดูแลเลี้ยงดู
เอาล่ะทั้งหมดทั้งมวลพอได้ดูแล้วเนี่ยนะครับคุณชิสา
โซเชียลเนี่ยเขาก็ส่งกำลังใจให้ทารกน้อยนะ
คือคนในโซเชียลคืออย่างเรานี่แหละ
ขอให้ครอบครัวนี้และทารกน้อยปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า นะครับ
คุณผู้ชมเราไม่รู้จริงว่าใครจะป่วยใครจะไปเจอเชื้ออะไรมา
ดูแลตัวเองให้ดีโดยเฉพาะเด็กตัวเล็กที่เขายังดูแลตัวเองไม่ได้นะคุณผู้ชม
เรื่องนี้สะเทือนใจแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็สะเทือนใจไม่แพ้กัน
ลูกชายโตแล้วนะอายุ๓๓
ฟังแบบนี้แล้วต้องไปดูนะว่าเกิดอะไรขึ้นกันแบบนี้

ไปค่ะคุณผู้ชมตามตำรวจสพเมืองจังหวัดบุรีรำ
ไปกันกว่าสิบนายพร้อมกับไม้งาม

อุปกรณ์นี่แหละคุณผู้ชมเพื่อที่จะเข้าตามจับกลุ่มตัวผู้ที่ก่อเหตุ

แถมยังมีอาวุธมีดพร้อมจะทำร้ายผู้คนเลยนะคะ
แล้วคนที่เขาจะทำร้ายคือใครคุณชนะ

แม่เขาเองเนี่ยคุณผู้ชมอยู่ที่บ้านหลักเขตตำบลหลักเขตอำเภอบุรีรำเนี่ยนะคะ
ชายคุ้มคลั่งนี้ชื่อว่านายสุธิชัยกรงรำ

ก็พูดง่ายยอมมอบตัวแต่โดยดี
แต่แม่เนี่ยคุณพยายามวิ่งหนีนะคะ

เจ้าหน้าที่เขาเกลี้ยกล่อมอยู่นานนะ
เจ้าหน้าที่ก็เกลี้ยกล่อมอยู่นานกว่าสามสิบนาที
แล้วทีนี้ยังไงรู้ไหมพอพูดคุยกันอยู่สักพักหนึ่ง
ก็ยอมบอกว่าตัวเองทำอะไรมา

นายเบ้นยอมรับสารภาพว่าเสพยามา
โอ้โหผมว่าไปลองฟังเสียงกันหน่อยนะ
เหมือนเหมือนได้ยินเสียงคนอะ
แล้วเขามาบีบหัวผมแบบเจ็บเนี่ยแบบเส้นขึ้นเนี้ย อืม แล้วผมโม

แม่มาบอกผมบอกแม่ออกไปอย่ามาใกล้ผมผมบอกแม่ออกไป
แล้วผมก็ปิวตูก็นอนทำได้เฉย แค่นั้นแหละครับ อืม เห็นเห็นว่ามี
ใครว่ามาทำของใส่หรือว่าไง ครับผมเนี่ยแบบเป็นครึ่งเส้นเนี่ยผมให้จับดูได้ครับเนี่ย
แล้วเราได้ เราเราได้เสพไหม มันไม่เคยมีครับ ผมเคยเสพมาก่อนครับแต่ผมหยุดครับ ครับ
เราไม่ได้เอามีดไปจ่อคอไม่ครับไม่ครับโอ้สาบานครับ
นี่ครับคำให้การของนายเบ้นนะครับ

นางลิสุธิแม่ของนายเบ้นก็เล่าว่า

พาลูกชายไปรักษาอาการแบบนี้หน่อย
คือที่ผ่านมาเนี่ยลูกชายคนนี้

โอ้โหเรียกว่ามีพฤติการที่ไม่น่าไว้ใจอะ
แล้วก็มาครั้งนี้ก็ขู่ว่าจะปาดคอแม่
โดยอ้างว่าแม่น่ะไปจ้างคนมาทำมนต์ดำใส่ตัวเขา
โอ้โหกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตครับ
ไปลองฟังเสียงแม่หน่อยฮะ พัดลมก็แตกหมด
พัดลมไม่ทิ้งเนี่ย หมดเผาตู้สองหลังก็หมดโทรทัศน์ หม้อหุงข้าวพวกอะไรหมด อืม อืม เดี๋ยวเผาบ้านเลยนะมึงมาดูเลยนะมันว่าอย่างนี้ จะคุยแบบกูเผาบ้านเลยนะพากันมาดู ก็ หลอนก็ว่าเขา คือคุยคุยกับแม่อย่างนี้เลยสาเหตุเกิดเกิดจากอะไรครับ

ยบ้ามันว่าอย่างนี้

ทุบพัดลมฉันจะถามว่า ทำอะไร ทุบพัดลมมายุ่งทำไมไปไปที่จับเชือดคอเลยฉันจะเดินหนีปิดประตูไป โอ้นี่ไง บางตอนนี้ตำรวจก็เลยนำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์
นะคะเพราะว่าอาการไม่ปกติก็ต้องดูแลกันต่อไป ทั้งหมดทั้งมวลก็นั่นแหละ
ยาเสพติดนะครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราจะพักกันอีกครู่เดียวนะครับ
ช่วงหน้าพลาดไม่ได้นะเดี๋ยวสอบคอเขาจะมาแถลงสดช่วงเวลาสี่โมงเย็นนั่นแหละ
ใช่ค่ะพักกันคนเดียวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดในคู่กัด
สบัดข่าว
เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับมาในเบรกนี้ก่อนที่จะไปติดตามการแถลงสดจากสบคนะ

ไปดูเรื่องราวของการขายของเดี๋ยวนี้จะมาขายแบบธรรมดาไม่ได้แล้วคุณชิสา
สร้างจุดเด่นไม่ว่าจะเป็นคาแรคเตอร์การแต่งตัวหรือเสียงอะไรก็แล้วแต่
งั้นเอาแบบนี้แต่งแบบนี้เด่นพอไหม

แต่ว่าดึงดูดลูกค้าอันนี้ดีมากเป็นไอเดียนะคะ
สรุปแล้วกันเอาพอว่าให้เรานำไปยึดถือปฏิบัติได้เพราะว่าเดี๋ยวก็เริ่มกันแล้วด้วย

นะคะก็สามารถเดินทางขนส่งสาธารณะได้แต่ว่าถ้าสามทุ่มถึงตีสามนี่คือหยุดให้บริการนะคะ
ส่วนร้านสะดวกซื้อหรือโต้รุ่งเองค่ะ ก็จะปิดในช่วงเวลาสองทุ่ม ครับผม สองทุ่มถึงตีสี่
ส่วนห้างสรรพสินค้าเป็นไปตามที่พูดคุยกันเมื่อวานนี้
ก็คือจะเปิดเฉพาะโซนซูเปอร์มาร์เก็ตพวกร้านอาหารธนาคาร
เกี่ยวกับเรื่องของสถาบันการเงินรวมไปถึงอุปกรณ์สื่อสาร เวชภัณฑ์
ร้านขายานี่สำคัญแล้วก็ห้างจะปิดสองทุ่ม
สวนสาธารณะสองทุ่มเหมือนกันนะคะ
นวดร้านสปาสถานเสริมความงาม

เพื่อความปลอดภัยรวมไปถึงห้ามรวมกลุ่มกันเกินห้าคนด้วย
รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับติดตามได้กับทางข่าวของทางไทยรัฐทีวีของเรานะครับ
เดี๋ยวจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมให้ได้มากกว่านี้แล้วกันเน
ก็คงจะทำเป็นกราฟิกฮามา

เพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะคะคุณผู้ชม
มาดูเรื่องเตือนภัยกันบ้างคุณชนะ หลายคนเนี่ยชอบช้อปปิ้งออนไลน์ ดิฉันก็คนหนึ่งคุณเองก็เข้าสู่วงการนี้แล้ว ดีครับ ใช่
จะเข้าเองเพิ่งจะเข้าไปเอฟ ค่ะก็ต้องตรวจสอบให้ดีนะคะว่าเราน่ะซื้ออะไรซื้อจริงหรือไม่
ถ้าหากว่าเราไม่มั่นใจว่าเราเป็นคนซื้ออย่าเพิ่งไปจ่ายเงิน
โดยเฉพาะประเภทที่มาส่งหน้าบ้านแล้วเก็บเงินปลายทาง

ไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะเกิดเป็นเหตุการณ์แบบนี้ก็ได้ค่ะ

นี่คือข้อมูลจากเฟซบุ๊คที่เขาแชร์นะว่า
เป็นการเตือนภัยมิจฉาชีพมาในรูปแบบส่งพัสดุ
คุณวิพาสงสารอายุสามสิบสองปีเป็นชาวอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำแล้วค่ะ

และเห็นทองนี่คือแหวนทองที่เธอบอกได้มาจากกล่องพัสดุนั้น

บอกว่าเมื่อวันที่ห้ากรกฎาคมที่ผ่านมา
มีคนมาส่งพัสดุเป็นแบบเก็บเงินปลายทาง
ลงชื่อหน้ากล่องเนี่ยจัวไว้ว่าเป็นชื่อของแฟนเธอ
เธอก็คิดว่าแฟนคงสั่งไว้แหละ อะ เออ
ต้องจ่ายเงินใช่ไหมเท่าไรล่ะ

พอแกะกล่องออกมาดูปรากฏว่าเป็นแหวนทองปลอม
แล้วมีข้อความบอกด้วยนะคุณชนะ

บอกว่าแหวนทองนำโชคใครครอบครองจะโชคดี

เอ้าเนี่ยด้วยความสงสัยของเธอนะครับ

แถมก่อนที่จะส่งเนี่ยนะฮะ

คือพัสดุเวลาเขาจะส่งของเขาโทรมาถามเราก่อนนะ

ทำแบบนี้ถูกต้องตามเงื่อนไขปกติเลย

เนียนเรียกได้ว่ามาแบบเนียน

พอวันถัดมาช่วงเช้ามีพัสดุมาส่งอีกสามกล่อง
ด้วยความที่เธอเองก็ยังไม่ได้ตรวจสอบสินค้าก่อนนะฮะ
เข้าใจว่าเป็นของที่ตัวเองสั่งไว้

ก็เซ็นรับแล้วก็จ่ายเงินไปอีกสามกล่อง

อ้าวแต่พอเปิดดูกลับพบว่าไม่ใช่สินค้าที่ตัวเองสั่ง
ก็เป็นแหวนทองปลอมเหมือนเดิม
แล้วก็เขียนแบบเดิมด้วย โอ้โห
วันแรกที่มาส่งเก็บแปดสิบบาท
พอมาวันนี้เขาเขาให้มาอีกสามกล่องอะค่ะแบบ

ส่งสองวันซ้อนเลย วัน

อยากจะฝากว่า เวลาสั่งของแล้วก็ให้ดูดีค่ะ
ดูรายชื่อและดูสิ่งของเขาจะเขียนไว้ค่ะ

เราคิดว่าจะเป็นสินค้าที่เราสั่ง
คนที่บ้านไม่ได้สั่งกันหรือเปล่า

แต่ว่าดิฉันเคยดูรายการเตือนภัยแบบนี้
จะไปเก็บเอากล่องขยะที่เราซื้อของมาแล้ว

เขาก็ไปเอาข้อมูลตรงนั้นแหละมาแอบอ้างเป็นแบบนี้ก็ได้
อันนี้เป็นข้อสันนิษฐานนะครับค่ะเดี๋ยวตรวจสอบกันต่อไปยังไงระวังกันด้วย
นี้สมัยนี้จะซื้อของในออนไลน์เนี่ยก็ต้องมีคนมารีวิว
หรือว่ามาทดลองใช้สินค้าก่อนใช่ไหม จะได้รู้ว่าสินค้ามันเป็นยังไง อะ ถูกต้อง ถูก
เอ้าคุณผู้ชมครับไม่น่าเชื่อยุคนี้สมัยนี้มันก้าวไปไกลจริง
ต่อไปนี้เขาไม่ใช้คนรีวิวกันแล้วนะ ใช้ผีรีวิวสินค้าครับ แล้วใช้
คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขา นะ จะบอกให้มีใครตายทั้งที
ต้องพวงหรีดปัตมาพรพวงหรีดปัตมาพรพวงหรีดปัตมาพร
คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขาฟังนะฟังนะขาวทองจะบอก
อีขาวทองนะชอบจังเลยเพราะอีขาวทองเป็นผีการันตีโดยผีผีขาวทอง
โอ้โห การันตีโดยผีชอบจริงๆเลยพวงหรีดยี่ห้อนี้
โทรสั่งกันนะอะไรกันละเนี่ย
เป็นมิติใหม่ของการรีวิวของการไลฟ์จริงคุณผู้ชม
ผีเข้าปุ๊บแล้วก็มาบอกว่าชอบจังเลยชอบจังเลยกับพวงหลีดยี่ห้อนี้ผีชอบเอ้ยได้เหรอ
ยังไงเนี่ยเราต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะคะว่านี่คือผีหลวงขาวทอง
แล้วก็จะมาไลฟ์แบบนี้ทุกคืน
ช่วงเวลาประมาณสามทุ่มนะคะ
ผีหลวงขาวทองเนี่ยเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่ลูกศิษย
ที่มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของเรื่องลี้ลับอะไรพวกนี้
ในนามของชื่อว่าเจ้าแม่ขาวทอง
แต่ตัวจริงเสียงจริงเนี่ยชื่อก็คือคุณวงเกษมศาตรคมฤทธิ์
เป็นร่างทรงจริงนะค่ะแต่เขาก็เรียกได้ว่ามาสายนี้เหมือนกันนะ
สร้างความแปลกตาสร้างความโดดเด่น
แล้วปกติเนี่ยนะจะมีลูกศิษย์ลูกหาแวะเวียนมาหาโดยตลอดด้วย
คือเขาก็ไลฟ์สดแบบนี้แล้วลักษณะท่าทางก็คือ
บอกถึงเรื่องของการรีวิวเรื่องของการมีแบบว่าวิญญาณมาเข้าสิง
แล้วก็รีวิวสินค้านั่นสินค้านี่ซึ่งเป็นสินค้าที่เป็นเรื่องของความเชื่อด้วย
อ่าแต่ว่าช่วงนี้โควิดนะก็เลยปรับเปลี่ยน
ยังไงมาเป็นการพูดคุยตอบคำถามกับลูกศิษย์
ก็คือไลฟ์สดคุยกัน ไลฟ์สดคุยกันกลายเป็นไลฟ์โค้ดไปแล้ว
เออก็ต้องคุยอะบางคนเขาเครียดไงคุณชนะ
ไปเจอปัญหาที่มันแก้ไม่ได้ไง
ก็ต้องมาพึ่งทางด้านนี้บ้าง
บางทีก็ให้ข้อคิดให้แนวคิดในการใช้ชีวิตหรือให้คำปรึกษา
แต่ไลฟ์ไปไลฟ์มาเอ้าลูกค้าลูกศิษย์ติดใจ
จิตใจอยากจะได้เครื่องรางหรืออยากจะได้อะไรไปยึดเหนียวจิตใจ
ก็เลยให้ร่างทรงรีวิวสินค้าหรือว่าเอาของมาขาย
ผมได้ยินมานะคุณชิสาว่าช่วงนี้ถึงขั้นมีคนส่งสินค้าต่างนะ
มาให้เขาช่วยรีวิวแล้วนี่นี่คุณดู มีอะไรบ้างล่ะเนี่ย
ไม่แน่ใจว่าอะไร เออเป็นของกินหรือเปล่า ของกินอะ
ขนมขนมอะไรอย่างนี้เอามาให้รีวิวแล้วอะ
เจ้าแม่ทองขาวก็กินไปรีวิวไปนะ คือให้พูดยังไงคือ โอ้โห
ถ้าเป็นเรื่องความเชื่อก็ว่ากันไปก็ไม่ได้ว่ากันแต่ถ้าเป็นเรื่องการรีวิวสินค้า
เรื่องของอาหารผมว่าก็คงจะเป็นการช่วยกัน นะดิฉันนึกออกแล้ว
คือเหมือนกับใช้อินฟลูเอนเซอร์อะคนดังดังเออ
ติ๊กต๊อกหรือว่าคนที่เป็นยูทูปเบอร์ที่เขามีคนตามเยอะ
พอแบบมีชื่อเสียงเยอะแบบนี้พ่อค้าแม่ค้าที่เขาขายของไม่ได้
ก็เลยไปฝากให้ช่วยรีวิวไงเขาก็ยอมรับรีวิวให้แบบนี้
ก็เป็นไอเดียดียังไงใครก็อุดหนุนได้ก็อุดหนุนช่วยกันในเรื่องของการแก้ปัญหาตรงนี้
มาดูเรื่องราวความสัมพันธ์ของคนในครอบครัว
คุณผัวคุณเมีย เรื่องราวเนี่ยคุณเมียเขาต้องหาอาหารให้คุณผัวได้ทาน ทำไมคะ
อ่าก็ดูแลกันไป คุณเมียเองเขาก็ทานด้วย
ด้วยความชอบสั่งมาเยอะสั่งมาเยอะเหลือโอ้โหแบบนี้คุณผัวจ๋าช่วยทานหน่อยจ้า
จ้า
อ้วนจ๋า น้องกินเหลืออิ่มแล้วอะ

โอ้โหเหลือเยอะเลยคุณชนะ
เกิดเป็นผู้ชายต้องมีใจอดทน
จะกี่ครั้งกี่หนทนเก็บเอาไว้
ถ้าเหลือมากขนาดนี้ไม่ต้องไปคิดอะไรให้มากเข้าใจไหม
แล้วนี่เปิดเปิดท้องโชว์เลยอะ

คุณคุณจะหุ่นดีไปไหนคุณมีเมียแล้วคิดอะไรมากนะ ไม่ใช่สิแหมอันนี้ดิฉันไปเถียงแทนสามีทำไมเนี่ย คือ นั่นน่ะสิ

เขาเหมือนกับผมเนี่ยกินเยอะแล้วเนี่ยกินแทนไม่รู้กี่มื้อแล้ว แต่เป็นอย่างนี้จริงนะ
ผู้ชายนะเวลาเราไปร่วมโต๊ะอาหารกับคุณผู้หญิง

เลยจ้ะที่รักจ๋าสั่งมาเลยจ้ะแล้วไปไปมาเป็นไง ก็กินกินกินกินจนอ้วน ปรากฏว่า
สุดท้ายสุดท้ายบอกโอ้ที่รักจ๋าเบาก่อนจ้ะพอแล้วฉันไม่ใช่สารกันบูดนะจ๊
ต้องให้ฉันมาจัดการเก็บกวาดให้เรียบเป็นเรื่องธรรมดาแหละนะคะ
คุณผู้ชมสนุกสนานกันพอหอมปากหอมคอหันดูเวลาสี่โมงครึ่ง
หมดเวลาของเราแล้วค่ะ รวดเร็วจริงเลยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะลากันไปด้วยภาพปิดท้ายน่ารักน่ารักนะคะ หมดเวลาแล้วเหรอ
คือน้องหมากับน้องกุ๊กไก่ที่เขาเล่นจิกกัดกันแบบโอ้โหสะบัดฮากันสุดเลยล่ะค่ะ
ติดตามคู่ต่อไป พี่เบิร์ตกับพี่กระเต็น ข่าวเย็นไทยรัฐนะจ๊ะ
ส่วนเราหมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ